กิจกรรมบนเวทีของแก่นำคณะรัศดรหกสามนะคะ

ตอนนี้เป็นการขึ้นเวทีประสัยของแก่นำนักเรียนนะคะ
มีการสลับเปลี่ยนกันขึ้นเป็นระยะค่ะ

ก่อนหน้านี้มีการนำรั้วแผงเหล็กมา
เพื่อที่จะขยายทำเป็นเวทีประสัยชั่วคราวค่ะ
แล้วก็มีการผลักดันแนวของตำรวจออกไป
ขณะที่มวลชนที่นั่งส่วนใหญ่อยู่ตรงบริเวณที่ด้านหน้าเวทีในครั้งนี้นะคะ
จะเห็นว่าเป็นเยาวชนส่วนใหญ่เลยค่ะ

เป็นน้องเยาวชนที่มาแสดงพลังเรียกร้องประชาธิปไตยในวันนี้ค่ะ
แก่นำหลักที่ขึ้นเวทีประสัยในวันนี้ค่ะ
มีการ เริ่มพูดประสัยตั้งแต่ช่วงแรกที่ขบวนรถปลาใสมาถึง

หลังจากก่อนหน้านี้มีการวางกำลังอยู่ตรงแนวสกายวอล์ก
เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นไปอยู่บนสกายวอล์

กำลังตำรวจอีกจุดหนึ่งนะคะที่
เป็นจุดที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ทางผู้ชุมนุมค่ะ
มีความพยายามที่จะขอให้ตำรวจ ถอยร่นแนวออกไป
เพื่อที่จะขยายพื้นที่แยกราชประสงค์ในการใช้พื้นที่ในการชุมนุมในครั้งนี้
แล้วก็มีการประกาศแล้วนะคะว่าคืนนี้ค่ะทางกลุ่มผู้ชุมนุม
คณะราษฎรจะใช้พื้นที่สี่แยกราชประสงค์เป็นพื้นที่ปักหลักในการชุมนุม
เรียกร้องกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออกแล้วก็เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำ
ที่มีการจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบสามแล้วก็เมื่อคืนนี้
ที่มีการจับกลุ่มทนายอานนท์แล้วก็นายพระฤทธิ์ไปค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ที่แยกราชประสงค์โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าเวทีประสัยในครั้งนี้นะคะ
เรียกว่าอยู่ในช่วงของการทำกิจกรรมปราศัยแกนนำมีการสลับหมุนเปลี่ยนสับเปลี่ยนหมุนเวียน
กันขึ้นเวทีประสัยอย่างต่อเนื่องค่ะมวลชนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ทุกคนก็เพียบพร้อมที่จะนั่งฟังการปราศัยแล้วก็ไฮไลท์ในคืนนี้นะคะ
มีการแจ้งว่าจะมีการปราศัยที่เป็นไฮไลท์ซึ่งทางทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่
สี่แยกราชประสงค์ค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากแยกราชประสงค์ค่ะ
ขอบคุณครับคุณสิริวัลครับเดี๋ยวจะมีรายงานสดเข้ามาจากหลายจุดของผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ